ทีนี้เรามาฟังในมุมของนักวิชาการกันหน่อยนะคะ
อาจารย์ตระกูลมีชัยอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อยู่ในสายกับเรานะคะอาจารย์ตระกูลคะสวัสดีค่ะ

อาจารย์ตระกูลคะในมุมรัฐศาสตร์นะคะนัยยะมันเป็นยังไงบ้างคะ
อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ไปสารตลอดทุกนัดนะคะ
พอวันฟังคำตัดสินเนี่ยตอนแรกทุกคนก็คาดว่าไปนะคะ
กันแบบเต็มจำนวนอาจารย์คะ ครับ

ผมผมเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วครับว่าว่า

วันที่จะเป็นวันพิจารณาคดีเนี่ย
คุณยิ่งรักอาจจะไปอาจจะไม่ไปก็ได้
มันก็เป็นเป็นคล้ายกับว่าคาดเดา
คาดเดาว่าตัวเองนั้นจะเผชิญกับปัญหาอะไร

ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ใช้เป็นข้ออ้าง

แต่ก็ต้องดูว่าใบรับรองแพทย์มาไหม
แล้วก็สารท่านจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนครับ

พอคุณยิ่งรักไม่มาอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันจะส่งผลยังไงต่อไปบ้างครับ
คือก็ต้องรอว่าอีกประมาณสามสิบวัน
คือประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ย

ก็คงต้องอ่านคำพิพากษา
หลังรับหลังจำเลยได้นะครับ
แต่ว่ามองมองในแง่ของ

ขณะนี้เราก็ไม่รู้ว่าคุณยิ่งรักเองอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
แล้วก็ถ้าเรามองดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
เมื่อวานนี้เองคุณยิ่งรักเองก็บอกส่งสารมาถึง
คนที่เชียร์ว่าไม่ต้องมาให้อยู่ที่บ้าน
แล้วก่อนหน้านี้ก็ออกไปพบปะผู้คนต่างนานา
ดูเหมือนว่ายืนยันว่าพร้อมที่จะเผชิญต่อปัญหา
คือเป็นการทดสอบกลุ่มคนที่ที่จะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหน
พอจะถึงเวลาตัดสินจริง ๆ เนี่ย
มันก็คาดเดาไม่ยากนะครับว่าทำไมถึงไม่มา
ทำไมถึงมาป่วยในวันนี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะคดีนี้แน่นอนนะคะ
ส่งผลกับการเมืองไทยคดีประวัติศาสตร์จริง
ณวินาทีนี้เริ่มส่งอะไรบ้างหรือยังคะ
สะกิดเริ่มสะเทือนอะไรบ้างหรือยังคะ?
คือแง่ของผลกระทบจริงเนี่ย
คงไม่มีอะไรมากมายนักนะครับ
เพราะว่าคุณยิ่งรักเองเนี่ย
คงไม่ใช่ตัวจะเป็นหมาก
หมากตัวหลักของการเมืองของพรรคไทยรักไทยในการเลือกตั้ง
ข้างหน้าเพราะว่าลงเลือกตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าถูกถอดถอนนะครับ

แต่ว่าผมผมมีความเชื่อว่า
เขาคงจะอยากจะคล้ายกับว่า

ประสบกับวิบากรรมมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ
คงคล้ายกับว่า ให้คุณยิ่งรักนั้นเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ
ส่วนการเดินเกมทางการเมืองของพักการเมืองนั้น

เพียงแต่ว่าเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่า
หลังการเลือกตั้งถ้ามีในปีหน้าสี่ปีเนี่ย
ยังไงแล้วแต่บทบาทของพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ย
คงตามบทเฉพาะกลางรัฐธรรมนูลเนี่ย
คงมีบทบาทในการที่จะมาบริหารประเทศไม่มากนัก
ก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้น

เพราะฉะนั้นในช่วงได้เวลาสามหรือสี่ปีข้างหน้านั้นเนี่ย

หรือว่า เก็บเก็บตัวที่ที่เคยเป็นตัวหลักทางการเมืองเนี่ย
ให้พ้นจากเคราะห์กรรม ตามตามที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ ค่ะ ครับ
อาจารย์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย
จะส่งผลอย่างไรกับกลุ่มผู้ที่สนับสนุนคุณยิ่งลักษ
หรือว่ากลุ่มที่สนับสนุนพักเพื่อไทยยังไงบ้างไหมครับ?
คือบางส่วนนั้นอาจจะอาจจะไม่เข้าใจ
หรืออาจจะเสียขวัญนิดหน่อยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมคิดผมคิดว่าคนที่รักคนที่ชอบพอกันนั้นเนี่ย
ก็จะเกิดความรู้สึกว่าเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรม
มันก็ต้องเดินแบบนี้นะครับ
อย่างดูอย่างกรณีของพี่ชายเขาอดีตนายกคุณทักษิณเนี่ย
ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อพลังเชียร์
หรือพลังของคนที่สนับสนุนแต่อย่างใดนะครับ
กลุ่มคนที่สนับสนุนพรรคไทยรักไทยมากนักครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วแบบนี้เนี่ยคดีนี้
จะส่งผลกับการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ในการดำเนิน
นโยบายนโยบายประชานิยมอะไรที่จะออกมาเนี่ย

คืออันนี้ต้องรอรอคำพิพากษา
ค่ะ นะครับคำพิพากษานั้นต้องอ่านคำพิพากษาว่าศาลท่านเนี่ย ท่านพิจารณาในคดีเหล่านี้เนี่ยอย่างไร
ซึ่งผมบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูว่าศาลท่านมองว่าผู้ที่มีอำนาจในการบริหารประเทศนั้นเนี่ย
จะต้องมีความรับผิดชอบในเชิงนโยบายมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็มองว่าศาลท่านมองว่า ระบบราชการประจำนะจะต้องเป็นหลักในการที่ปฏิบัติตามนโยบายอย่างไร
ผมคิดว่าสองประเด็นนี้สำคัญคืออยากจะให้เป็นเป็นตัวอย่างของกรณีศึกษาของการปกครองและการบริหารประเทศในอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะเอาละค่ะขออนุญาตสอบถามจากอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ อาจารย์ตระกูลมีชัยนะคะ อาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ครับ